ผู้ประกอบการร้านค้าร้านอาหารต่าง
ถ้าได้รับผลกระทบแน่นอนได้รับผลกระทบอยู่แล้วนะครับ
เราอยากจะช่วยเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือนะครับ
กับโครงการฝากร้านกับไทยรัฐสู้ โค วิดสู้ โควิด
วันนี้ค่ะเรานำเสนอร้านนี้เลยนะคะ
เป็นพายสับปะรดไต้หวันหน้าตาน่ารับประทานมากเลย
บอกเลยว่าร้านนี้โอ้โหน่าสนใจจริงเพราะคือร้านแรกในไทยเลยนะคะ
เวลาเราไปกินเนี่ยนะคะความรู้สึกว่าอุ๊ยฉันอยู่ไต้หวันหรือเปล่าเนี่ย

ต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดาแน่นอน
แล้วก็ชิ้นเนี่ยใหญ่คุณภาพเต็มคำ
ใส่ใจกระบวนการทำทุกขั้นตอน
แล้วบอกว่าราคาถูกใจมากจริง

ยั่วไว้แบบนี้ถ้าท่านใดอยากจะเข้าไปดูรายละเอียด
สั่งซื้อก็เข้าไปได้นะคะ

เอาล่ะสำหรับใครที่จดไม่ทันถ่ายไม่ทัน

เอาล่ะเราพร้อมจะช่วยรีวิวและโปรโมทสินค้าของท่านนะครับ
กับกิจกรรมฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิด
แล้วเราจะจับมือก้าวข้ามผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกันครับ